คดีทำร้ายร่างกายบรปภหมู่บ้านเอื้ออาทรประชานิเวศนะครับ
เห็นคลิปไปแล้วนะครับแล้วก็มีผู้ต้องหาสองคนมอบตัวแล้ว
ก็ตามหาผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนปรากฏว่าเมื่อวานี้
ผู้ต้องหาคนสุดท้ายนั้นมอบตัวด้วยเช่นเดียวกันครับ
นายวิศนุหรือว่าต่อทัพพึ่งอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับ
ผู้ต้องหาคนสุดท้ายในคดีสามวัยรุ่นรุมทำร้าย
ร่างกายนายเจษดาจันกล้ำ จันกล้ำนะครับอายุ สามสิบเก้า ปี
รอปภโครงการหมู่บ้านเอื้ออาทรประชานิเวศ
ได้เดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพรัฐนาธิเบศ
นายวิศนุให้การนะครับว่าในวันเกิดเหตุได้ขับรถมาหาญาติที่โครงการเอื้ออาทรประชานิเวศ
แต่ขณะขับรถมาถึงที่เกิดเหตุเครื่องยนต์เกิดมีปัญหาเครื่องยนต์สะดุด
จึงได้เบิ้ลเครื่องยนต์เพื่อไม่ให้เครื่องยนต์ดับ

แต่ปรากฏว่าถูกผู้เสียหายเดินเข้ามาต่อว่าอย่างรุนแรงครับ
แล้วทีนี้ถ้าผมไม่เร่งเครื่องมันก็จะเพราะแบตมันเสื่อม มันจอดไว้นานอย่างพี่แล้วทีนี้ยามก็มาด่าผม เขาก็ด่าเยอะอะพี่แล้วทีนี้ผม
ก็ไม่พอใจผมก็ขับรถไปจอด แล้วไอ้น้องมันอยู่ก็อยู่ตรงนั้นพอดี มันก็เลยมากับผมแล้วผมก็ไปต่อยกับยาม แค่แค่นั้นพี่แล้วมันก็มาลุมให้ทีหลัง เพราะตอนนั้นมัน
ใช่ครับผมบอกแล้วว่ารถผมมันไม่ดีมันเสียอยู่
จักรยานยนต์เวลามันพังหรือแบตเสื่อมนี่ต้องเบิ้ลจริงนะคะ

เขาบอกว่าเสียงดังไงก็เลยต้องไปตักไปเตือนนะฮะ
ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า

เพื่อสอบถามถึงอาการของนายเจษดาผู้เสียหาย

เพื่อดูอาการของตาทั้งสองข้าง
ว่ามีปัญหาได้รับกระทบกระเทือนหรือเปล่า
เพราะวันนั้นก็โอ้โหโดนทั้งเท้า
โดนทั้งเก้าอี้ฟาดเข้าไปนะฮะ
ส่วนอาการฟกช้ำที่ใบหน้าและศีรษะนั้นนะครับ

แต่ต้องรอดูอาการอีก สองถึงสาม วัน
ถึงจะอนุญาตให้กลับบ้านได้ครับ